กัปตันแน็กชวนน้องต้านทุจริตตอน
ตรวจนับเงินทอนไม่โกงแม่ค้า

ก๋วยเตี๋ยวสองชาม สามสิบแปด บาท
น้ำหวาน สิบสอง บาท โดนัท สอง ชิ้น ยี่สิบสี่ บาท
แล้วทำไมถึงเหลือเงิน สามสิบแปด บาทล่ะ

นั่นไง แม่ค้าทอนเงินเกินมา สิบสอง บาท

แต่พี่แน็กหิวเลยลืมนับเงินทอน

ถ้าทอนเงินขาดเราต้องรีบทวง

อยากทอนผิดเองนี่ช่วยไม่ได้
แบบนี้เรียกว่าโกงเต็มๆเลยล่ะครับ
อย่าหาทำนะครับ สงสารคนค้าคนขาย
ทอนเกินบาท สอง บาท หรือเงินหลักสิบหลักร้

สังคมจะดีได้ต้องเริ่มต้นที่ตัวเรา
ไม่ทำ ไม่ทน ไม่เฉย

สนับสนุนโดยกองทุนปปช.